ท่านประธานครับ ผมชื่นชมนะครับว่า คุณจรและประชาชน ในความหมายของผม
คือภาคประชาสังคมกลุ่มหนึ่งหรือเป็นองค์กรทางสังคมองค์กรหนึ่ง
ในบริบทประชาธิปไตยไทย ที่มีความแน่วแน่มีความมุ่งมั่น
ที่จะเสนออะไรต่อระบบการเมืองการปกครองในฐานะที่เป็นการผสมผสาน
ประชาธิปไตยแบบตัวแทนกับประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม
ตัวอย่างขององค์กรนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่จะทำให้
องค์กรอื่นๆได้กระทำเยี่ยงนี้ต่อไป แต่ยังไงก็ตามครับท่านประธานครับ
เมื่อศึกษาหลักการ ที่ทางองค์กรนี้หรือคณะชุดนี้เสนอแล้ว
ผมมีความกังขาว่าผมจะรับหรือไม่รับอย่างไร
ผมมีข้อสังเกตอยู่สองประเด็นใหญ่
ประเด็นแรกก่อนครับท่านประธานและท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติ
เรื่องวิธีการ หลักการที่คณะชุดนี้หรือภาคประชาสังคมองค์กรนี้
หรือไอลอที่เสนอเนี่ยนะครับ
สมาชิกสภารัฐสภาผู้ทรงเกียรติตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
พิปรายอย่างรุนแรงตั้งข้อกล่าวหาอย่างหนักแน่น
เรื่องเบื้องหลังเรื่องการรับเงินต่างชาติ
เรื่องของการเอาเงินต่างชาติมาเคลื่อนไหว
เพื่อที่จะเขียนรัฐธรรมนูลหรือหลักการของรัฐธรรมนูล
ที่ปรากฏอยู่ในรายละเอียดว่าท่านรับเงินต่างชาติ

ท่านจะบอกว่ารับหรือไม่รับ
แต่วันนี้สังคมสงสัยสมาชิกรัฐสภากล่าวหาท่าน
ผมนั่งฟังตั้งแต่เมื่อคืนท่านไม่เคยมีโต้แย้งมาเลย
ในเชิงประจักษ์สมาชิกรัฐสภาวุฒิสภาหลายคน
ท่านก็ไม่ได้บอกท่านก็ยังไปกล่าวหาว่า
ปกเกล้ายังรับเงินต่างชาติเหมือนกัน
ต่างกันนะครับ ขออนุญาตเรียนนะครับว่า
ไอลอกับสถาบันพระปกเกล้านี่เป็นองค์กรคนละชนิดกันเลยนะครับ
ไอลอคือภาคประชาสังคม
สถาบันพระปกเกล้าเป็นองค์กรรัฐการรับเงินต่างชาติ
ซึ่งมีเป้าหมายมีหลักการวิธีการที่แตกต่างกัน
ท่านควรจะต้องอธิบายว่าท่านรับหรือไม่รับมาอย่างไง
อันนี้เป็นประเด็นนะครับสังคมก็เข้าเคลือบแคลงอย่างนี้
อันที่สองครับมีนนะครับวิธีการ
ห้ามกันไม่ได้อีกสังคมนะครับตีตราแล้วว่า
ท่านเนี่ยเป็นคนกลุ่มเดียวกับคณะราช
ท่านเป็นคนกลุ่มเดียวกับคนที่ก่อความรุนแรงกันเมื่อคืน
หรือ ความรุนแรงเมื่อคืนที่ถนนสามเสนที่เกียรติกาย
ไม่รู้ว่าเกิดจากฝ่ายไหนแต่เกิดจากการริเริ่มของท่าน
เกิดจาก ปฐมเหตุตรงนี้
อันนี้เขาเรียกความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับองค์คาพยพอื่นใน
เป็นขบวนการทางสังคมที่ทำแบบนี้
อันนี้ห้ามสังคมไม่ให้สงสัยไม่ได้นะครับ
ต่อมานะครับประการที่สามของมีนนะครับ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

คือเรื่องเนื้อหาสาระนะครับประเด็นที่สองเนื้อหาสาระ
ท่านครับ ท่านอย่าลืมนะครับว่าหลักการของท่าน
ท่านยกเลิกกระบวนการตรวจสอบนี่ประการแรก
ท่านยกเลิกกลไกการตรวจสอบทั้งทั้งสิบการตรวจสอบ
การใช้อำนาจรัฐนี่ถูกสถาปนาอย่างมั่นคง
และเป็นระบบที่ลงตัวอยู่แล้ว ในสังคมการเมืองไทย
ตั้งแต่รัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ท่านได้มานั่งอยู่ตรงนี้
นี่ก็คือกระบวนการของท่านชนิดหนึ่งอยู่ในกระบวนการตรวจสอบ
แล้วสังคมไทยการเมืองไทยยังออกแบบกระบวนการตรวจสอบ
ที่ให้มีองค์กรอิสระแม้ว่าจะมีข้อจำกัด
แม้ว่าจะมีปัญหาแม้ว่าจะมีพฤติกรรมอาจจะท่านชอบไม่ท่านชอบ
แต่อย่าลืมว่าองค์กรเหล่านี้เขาลงหลักปักฐานเรียบร้อยแล้ว
ท่านจะมาออกหลักการในเชิงเนื้อหาว่ายกเลิกโน้นยกเลิกนี้ยกเลิกนั้น
มันก็จะเป็นปัญหาของท่านเพราะอะไรครับ
เพราะท่านบอกเองว่าท่านมีความฝัน ห้าความฝัน

อย่าลืมนะครับทุกคนที่เกิดในประเทศนี้มีความขวัญ
ผมก็มีความฝันผมก็มีความฝันว่าถ้าผมตายไปแล้ว
วันนี้ผมมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมจะวางอะไรให้ลูกหลานของผมที่จะอยู่
หลังจากผมตายไปแล้วท่านก็มีความฝัน
แต่ความฝันของผมกับความฝันของท่านหรือความฝันของคนทั้งประเทศ
ไม่อาจที่จะเอามาทำได้ทุกความฝันหรอกครับ
เราไม่อาจจะเอาความฝันของเรายัดเยียดใส่สังคม
เราไม่อาจจะเอาความฝันของเรา ประทุษร้ายสังคม
เรายัดเยียดใครไม่ได้แล้วเราก็จะมาเอาความฝันของเราเนี่ย
ถ้าไม่ได้ ก็จะออกฤทธิ์ออกเดชสิ่งเหล่านี้
อารยประเทศหรือ อารยะเขาไม่ทำกันนะครับ
ที่ท่านบอกว่าจะต้องดำเนินการด้วย
อย่าลืมนะครับสถาบันของไทย ประชาธิปไตยอันมี
พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็เป็นหนึ่งของระบบที่ลงตัวอยู่แล้ว
ลองไปศึกษาดูนักคิดทางรัฐศาสตร์ บางสำนักสายความความรุนแรงและไม่รุนแรงเนี่ย
เขาบอกว่าระบบที่มันลงตัวอยู่แล้วเราไปแตะทำไม
เมื่อเราแตะแล้วเราจะก่อให้เกิดความขัดแย้ง
เมื่อแตะแล้วจะให้ก่อให้เกิดความแตกแยก
ระบบที่มันลงตัวอยู่แล้วระบบของสถาบันพระมหากษัตริย์
วันนี้กลายเป็นระบบที่เป็นศรัทธาของมหาชนไปแล้ว
ท่านได้เสนออะไรในรายละเอียด ก็ไม่มีในหลักการก็ไม่ได้พูด
แต่อย่าลืมสิ่งเหล่านี้คนในสังคมเขาก็คิดว่า
ระบบสถาบันกษัตริย์ระบบการเมืองการปกครองสิ่งเหล่านี้
มันอยู่เป็นวาระซ่อนเร้นที่ท่านต้องการจะรื้อ
ท่านคิดเอาเองท่านอธิบายในสภาแห่งนี้บอกว่า

แต่สังคมเขาคิดของเขา
ท่านต้องทำความเข้าใจกับสังคม ไม่ใช่เอาแค่การรับรู้
แต่ต้องให้สังคมเข้าใจ เมื่อเข้าใจ ไม่ใช่เป็นการระดม
เพราะฉะนั้นรูปแบบสถาบันพระมหากษัตริย์รูปแบบการเมืองการปกครอง
วันนี้คนไปไกลถึงน้ำน้ำชาที่นครศรีธรรมราช
เป็นสหพันธรัฐกันนั้นหรือ เขาไม่ยอมครับ
ระบบที่ลงตัวอยู่แล้วเขาก็ไม่ยอม ท่านจะบอกว่าท่านไม่ทำ
แต่สังคมก็เข้าใจอย่างนั้น ท่านจะต้องอธิบาย
ท่านจะต้องสร้างความเข้าใจเขาเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
เป็นเรื่องสำคัญมากมาก ประการต่อมานะครับ
อย่าลืมว่าเรื่องสุดท้ายที่ผมจะคุยก็คือว่า
ผมเนี่ย ยังมีความคิดว่า ร่างของท่านยังมีคุณูปการ
ท่านร่างของท่านตกไป แล้วการแก้รัฐธรรมนูญนี้จะไม่เกิดหรือ
ร่างรัฐมนูลยัตติที่หนึ่งยัตติที่สองรออยู่ นะครับ
สิ่งดีๆของท่านสิ่งที่เป็นคุณอุปการณ์ของท่าน
ก็ยังมีอยู่นะครับในฐานะที่ท่านเป็นหนึ่งในองค์กร
ทางสังคมเท่านั้นซึ่งในประเทศนี้มีเป็นหมื่นเป็นแสนองค์กร
ถ้าผมไม่รับถ้าเราไม่รับหรือเราเฉย
แต่ใช่ว่าร่างรัฐธรรมนูลจะไม่ถูกแก้ร่างรัฐธรรมนูลของญัตติที่หนึ่งที่สอง
กำลังรอนะครับท่านควรจะเอาสิ่งที่
ท่านกำลังคิดกำลังขวัญตรงนั้นไปรณรงค์
ไปรณรงค์ผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไปรณรงค์ผ่านสื่อสาธารณะ
สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ความคิดความขวัญของท่านเนี่ยมาผสมผสานกับความคิดความขวัญของคนอื่น
อย่างนี้ครับคือการประนีประนอมแต่ไม่ใช่สุดโต่งจะเอาจะเอาจะเอา
ถ้าท่านจะเอาจะเอาจะเอาฝ่ายหนึ่งก็จะไม่เอาจะไม่เอาจะไม่เอา
และความรุนแรงจะเกิดขึ้นการรณรงค์การระดมต่าง
ก็จะก่อให้เกิดความรุนแรงอันเนื่องมาจาก ความคิดเห็นแตกต่างครับ
เกี่ยวกับรัฐธรรมนูลที่เกิดขึ้นเมื่อคืนบนถนนสามเสนที่เกียรติกายหรือบางกระบือ
สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าประชาชนคนไทยไม่ยอมรับและคิดว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจากปฐมเหตุของท่าน
เพราะท่านเสนอที่นี่พาคนมาชุมนุมตรงโน้นมากดดันตรงโน้น
เพื่อที่จะคอนวินส์เราตรงนี้ ที่นี่ไม่มีใครต้องการให้ ใครมากดดันเรา
และเราก็ไม่ยอมรับการกดดันของใครแต่เราจะเปิดรับฟังความคิดเห็นของทุกคน
อย่างเคารพอย่างให้เกียรติแต่ไม่ใช่มากดดัน
นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าผมจะรับไม่รับเพื่อจะบอกอย่างเช้านี้ครับ